ข่าวนี้ให้คุณผู้ชมช่วยกันดูภาพหน่อย

เธอเป็นใครไปทำอะไรมาทำไมสวยฉ่ำตาขนาดนี้

ไปทำอะไรมา ทำอะไร

ดูเอาเถอะนะว่านี่คือผู้หญิง
วัยใกล้ห้าสิบสวยจึ้ง
สวยจริงมันน่ารักอะใช่ค่ะ

เขากลับมาจากการทำศัลยกรรมที่เกาหลี

ธัญญาสมัยก่อนกับพี่ธัญญายุคนี้

ใกล้ห้าสิบฉันได้เท่านี้นี่โอ้โห

คือบริเวณตาเนี่ยเขามีปัญหาเขาก็เลยไปทำตรงนี้
ซึ่งจริงเนี่ยพี่ธัญญาบอกว่ามันยังบวมอยู่นะมันยังไม่ยุบ
ธัญญาเองก็ฝากขอบคุณแฟนคลับผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะว่า
ชื่นชอบลุคใหม่ของพี่ธัญญาขอบคุณมากเลย
ไหนก็ทำมาแล้วถามว่าหลังจากนี้
จะไปศัลยกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมจะไปอัพอะไรใหม่ไหม
ธัญญาบอกอุ้ยน้องจ๋าคงอีกนานแหละ
แต่ถ้าเกี่ยวกับการดูแลผิวพี่ทำเรื่อยจ้า
ทุกคนจะแบบเฮ้ยไปทำอะไรเพิ่มไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงแล้วเราก็บอกอยู่แล้วว่าเราอะ
ไปทำสวยที่เกาหลีมา ก็จะทำเรื่องผิว
มีจัดเรียงไขมันแล้วก็มีดูดไขมันแล้วก็มีลิฟติ้ง

ถ้าคนด่านี้เราคงกุ้มใจอุตส่าห์ไปเจ็บตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่า พูดถึงมันในรูปนั้นเราว่าที่ที่มันดูแปลกไปด้วย
ก็อย่างที่บอกก็คือช่างแต่งหน้า

การเฉดการทาสีอะไรที่มันที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม มันก็เลยทำให้ดูหน้าเปลี่ยน

เหมือนฉันแบบเชิญคุณลงทันบัญชา